คุณผู้ชมมาดูอะไรสวยงามนอกจากเราสองคนกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เข้ากองประกวดเก็บตัวทำกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
กระแสแรงดีไม่มีตกตั้งแต่รอบออดิชั่นจริงค่ะสำหรับเวทีนี้นะคะ
วันเปิดตัวเข้ารอบผู้ประกวดสามสิบคนสุดท้ายเมื่อวันก่อนค่ะ
ทำเอาแฟนนางงามเชียร์กันมันหยดเลยค่ะ
เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยแต่ละกูรูหรือโพลกันรายวันเลย
ทั้งตัวเต็งทั้งม้ามืดผลัดกันทำผลงานโดดเด่น
ชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครค่ะ
แล้ววันก่อนเนี่ยทั้งกองประกวดเขาพาสามสิบสาวงามมานะคะ
ให้เราได้มายนโฉมน้องใกล้กันถึงไทยรัฐทีวีเลย
น้องก็ขอกำลังใจให้กับพวกเธอในการประกวดกันในปีนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยการเก็บตัวก็มีกิจกรรมสนุก
ให้แฟนนางงามได้ลุ้นได้เชียร์กันอีกเพียบค่ะ
ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สามสิบ สาวงามในเวที
กิจกรรมหลังจากนี้รับรองว่าแน่นอนต้องเข้มงวดแล้วก็สนุกแน่นอน
เพื่อนทุกคนได้พูดไปว่าเราจะมีรอบชุดว่ายน้ำ
ยังไงเราเตรียมรอดูกันเลยนะคะว่าทุกคนจะเดินสับกันขนาดไหนค่ะ

กิจกรรมกองเขาบอกแล้วว่าอัดแน่นแล้วก็ทุกวันเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกความแซ่บแน่นอนค่ะ